เขาเพิ่งไปเซ็นสัญญาระดับอินเตอร์มาด้วย
แต่ว่างานนี้หลายคนกังวลว่าถ้าคุณแม่ไปเซ็นสัญญาแบบนี้
งานจะต้องยุ่งและจะต้องทิ้งลูกทิ้งสามีเอาไว้ที่เมืองไทยก่อนหรือเปล่านะคะ
ก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่ค่ะที่ต้องรับผิดชอบไม่น้อยเลย
อาจจะต้องมีการบินไปร่วมงานต่างประเทศด้วย
หลายคนก็เลยเป็นห่วงนะคะว่าต้องห่างลูกชายอย่างน้องดีแลนด์ไปนานหรือเปล่า

แล้วแบบนี้จะต้องวางแพลนชีวิตครอบครัวเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้าง

ส่วนงานที่ต่างประเทศกับต้นสังกัดอินเตอร์นี้นะคะต้องมีการพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปค่ะ
ทางนี้เจ้าตัวก็ยังอัปเดตเรื่องลูกคนที่สองให้ได้ฟังด้วยว่าจะได้ยินข่าวดีเมื่อไหร่
ผมว่าโอเคแต่ว่าตัวเขาคงไม่โอเคหรอกจริงแล้วเขาก็ไม่อยากไป
จริงแล้วทริปนี้ก็มันประมาณ เจ็ดแปด วัน แต่เขาก็พยายามจะให้มันมันน้อยลงมา
พยายามจะให้มันให้มันสั้นที่สุดเพื่อที่จะกลับมาหาลูกหาครอบครัว

พยายามกล่อมอยู่นะพยายามกล่อมอยู่ช่วงนี้ จริงแล้วหลักมันก็อยู่ที่ตัวเขาแหละว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่
ผมก็พร้อมตลอดเวลาแต่ว่า ก็รอดูครับรอดูครับแล้วก็เห็นใจ
เพราะว่าในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณแม่คุณแม่ผู้หญิงเหนื่อยกว่าพ่ออยู่แล้วแหละ
แล้วก็เห็นใจก็ให้เวลาพักสักเล็กน้อย